ว่าในช่วงแรกพาคุณผู้ชมนั้นไปดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นกันก่อนนะฮะ

คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นคดีที่ทำให้หลายคนเนี่ย
วันนี้ลุ้นกันแบบใจจดใจจ่อเลยว่า
ตกลงแล้วจับได้ไหมคนร้ายเนี่ย
เพราะว่าช่วงประมาณบ่ายสามโมงครึ่งที่ผ่านมา
ถนนเส้นรังสิตนครนายกเนี่ยนะครับธัญบุรีบริเวณย่านนั้นเนี่ย
คนร้ายแหกด่านตรวจของตำรวจแล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อย
ตำรวจก็พยายามที่จะจับตัวคนร้ายสายตรวจขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาช่วยแล้ว
แต่ก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งคนร้ายได้
คนร้ายยังคงวิ่งต่อไปเรื่อยขับรถจนกระทั่งไปเจอไฟแดง
แล้วก็พยายามที่จะถอยหลังเนี่ยมาเพื่อชนรถของสายตรวจ
รวมทั้งพยายามจะซิกแซกและทำให้เกิดรถชนกันด้วย

เราไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายที่ผ่านมากันครับ
เป็นรถคันของคนที่ก่อเหตุนะครับก็พยายามที่จะถอยมาชนนะครับ
ซึ่งรถที่บันทึกภาพได้เป็นรถของ กู้ชีพกู้ภัยนะครับ

ตำรวจก็พยายามที่จะจับตัวคนร้ายนะครับแล้วก็มีการยิงประทะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับ
กำลังไล่ล่าคนร้ายขับรถเก๋งสีเขียวทะเบียน
กไก่มมสองหกห้านนทบุรี
หนีด่านตรวจคลองห้าธัญบุรีนะครับ
ขับมาเรื่อยครับจนกระทั่งไปติดไฟแดง
สถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพรถนนรังสิตนครนายก
ซึ่งก็จะมุ่งหน้าเข้ารังสิตตำบลรังสิตนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถ้าเกิดว่าตรงไปอีกหน่อย
ก็จะขึ้นสะพานข้ามคลองห้าของรังสิต
แล้วก็ใกล้ๆกับทางที่จะขึ้นไปทางวงแหวนตะวันออกเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการยิงปะทะกันก่อนจะถอยรถเนี่ย
ชนรถคันอื่นพังเสียหายหลายคัน
เบื้องต้นนะครับจากการยิงประทะกันตำรวจบาดเจ็บสองนาย
มีผู้บาดเจ็บเป็นหญิงอีกหนึ่งคนซึ่งนั่งมาในรถของคนร้าย
ส่วนคนร้ายเนี่ยทราบชื่อก็คือนายรุ่งโรจน์เสือปราง
ก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในหมู่บ้านสวนเกษตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้กำลังปิดล้อมจับกลุ่ม
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัวคนร้ายนะครับ
ด้านนายสุพนัทธิติการอายุ สามสิบ ปีเจ้าของรถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับซึ่งก็ขับตามมาแล้วก็ประสบเหตุ
เป็นคนถ่ายคลิปภาพไว้ขณะที่ตำรวจเนี่ยไล่ล่าคนร้าย
แล้วก็บอกว่าพยายามแล้วว่าจะลงไปช่วยตำรวจที่ถูกยิง
แต่คนร้ายก็ยิงสวนกลับมาอีกนะครับลองไปฟังเสียงกันครับ

ตั้งแต่ที่คนร้ายขับรถแหกด่านตรวจ
ติดไฟแดงนี้บอกว่าคนร้ายมาพร้อมกับครอบครัว
แต่ไม่ยอมให้จับกลุ่มก่อนจะใช้ปืนนั้นยิงสวนออกมานะครับ
ลองไปฟังเสียงตำรวจภูทรธัญบุรีครับ
ตามมา แล้วไปถึงตรงไหนครับยังไงเอ่ย มาถึงขับรถหน้าโรงพยาบาล หน้าโรงพยาบาลแล้วคนร้ายคนร้ายมากี่คนครับ คนร้ายขับมาแล้วก็มีมีญาติน่าจะเป็นญาติเขา สี่คนผู้หญิงผู้หญิงสามคนเด็ก แล้วแล้วตอนนั้นตำรวจทำไง ยิงยางหรือว่าไงครับ ก็ยิง เปิด เปิดประตูออกมาก็ยิง ตำรวจไล่มาตั้งแต่ที่แหกด่านตรวจนะครับ
ผ่านโรงพยาบาลธัญบุรีก็ยังติดตามมาอย่างต่อเนื่อง

ขณะที่ภรรยาของคนร้ายซึ่งนั่งมาอยู่ในรถเนี่ยบอกว่า
ระหว่างนั่งรถก็พยายามบอกสามีแล้วนะครับว่า

แต่สามีไม่ยอมฟังจนสุดท้ายเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นครับ
ลองไปฟังเสียงของภรรยาคนร้ายครับ

ถูกศาลจังหวัดนนทบุรีอนุมัติหมายจับเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้า
ในข้อหาที่มียาเสพติดครอบครองนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการหลบหนีจนกระทั่งมาเกิดเหตุการณ์
ลุ้นระทึกในช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้นั่นเองครับ

สำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
ก็ให้ช่วยเป็นหูเป็นตากับตำรวจด้วย
ถ้าหากว่าพบใครมีลักษณะพิรุษหรือว่าน่าสงสัย
ก็ให้แจ้งตำรวจแล้วก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะ
เพราะว่าผู้ที่เกาะเหตุแล้วก็หลบหนีไป
มีอาวุธก็คือมีปืนอยู่ในครอบครองด้วยนะคะ